สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะหยุดยาวคุณผู้ชม
วันพรุ่งนี้เราจะกลับมาทำงานปกติท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวกันแล้วนะคะ

แต่คล้อยบ่ายไปยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะ
เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามนะคะ
ประกอบกับมีร่องมรสุมฝนกำลังอ่อนพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
ประเทศลาวตอนบนเคลื่อนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวแอลแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะลักษณะแบบนี้จะทำให้ตอนบนของประเทศไทยมีฝนตกหนักค่ะ

ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะยังคงพบฝนบ้างค่ะ
ประปรายคุณผู้ชมจากอิทธิพลของมรสุมฝนประจำฤดูและลมตะวันออกที่พัดเข้าปกคลุมค่ะ
คุณผู้ชมคะเราไปตรวจสอบนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นต้องเผชิญกับพายุไต้ฝุ่นไห่เฉินนะคะ
ที่พัดปกคลุมประเทศนะคะทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย
นอกจากนี้นะคะอิทธิพลของพายุเนี่ยทำให้มีลมพัดแรงถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ลมที่พัดแรงขนาดนี้นะคุณผู้ชมสามารถทำให้รถบรรทุกที่จอดอยู่เฉยๆพลิกคว่ำได้ค่ะ
ไม่อยากจะคาดคิดนะคะว่าถ้ามีประชาชนเดินออกไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดพายุไห่เฉินไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ